คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าเรื่องละครตอนนี้นะคะ
แฟนละครวิกพระรามสี่โดนตกกันหมดแล้วค่ะ
ไปไหนมาไหนเต้ยจรินพรเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเต้ยแล้วนะคะ
เขาเรียกว่ามาตา เพราะว่าละครมาตาลดาตอนนี้ดังมากคุณผู้ชมนะคะ มาตา
แล้วก็เสียงมาตาเนี่ยต้องเป็นคีย์เสียงแบบนี้มาตา
สวัสดีเป็นหนึ่ง ใช่เป็นหนึ่งคือชื่อพระเอกค่ะ
มาตาแบบคีย์เสียงแบบสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เรียกมาตามาตากันเป็นแถวค่ะเต้ยบอกว่ายิ้มแก้มแตกแล้วค่ะพี่นะคะ
กับกระแสตอบรับตอนนี้รวมไปถึงเรตติ้งนะคะ
ที่บอกว่าปังมากค่ะเพราะว่ามันช่วยฮิวใจคนดูได้ดูได้ดีนะคะ
แล้วก็ฮิวใจคนเล่นด้วยค่ะ เรื่องอะไรเครียดเยอะเนาะช่วงนี้สังคมเนาะ
เจอละครแบบเบาสมองบ้าง ตัดภาพมาที่ชีวิตจริงของมาตาลดาค่ะ
ไม่ได้โรยด้วยดอกลาเวนเดอร์นะคุณผู้ชม
ความเป็นเต้ยเจรินพรนะคะเลือกจะไปพักผ่อนด้วยการเดินป่าที่ประเทศเดนมาร์กจ้า
ตามภาพเลยนะนี่เดนมาร์กนะจ๊ะแล้วระยะทางของเต้ยนะคะ
บอกว่าโอ้โหคำนวณแล้วเหมือนเดินจากบ้านเธอที่อยู่ย่านรามคำแหงนะคะ
ไปยังฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเธอคิดดูนะคะรามคำแหงเดินไปรังสิตอะ
ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมประมาณยี่สิบสามกิโล
แต่ใดนะคะทริปนี้ก็มีความสุข
เพราะว่ามีหวานใจอย่างหนุ่มเจโตคอยดูแล
ทำให้แฮปปี้มีความสุขสุดไปเลยล่ะค่ะ
ไปฟังเสียงมาตาเต้ยจรินพรหน่อยค่ะ
เขาก็ช่วยแบบช่วยแบบเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะในการเดิน อะไรอย่างเงี้ย ช่วยไม่ไม่ไม่ขู่เลยค่ะก็ขอบคุณใจเขาค่ะเขา ช่วยหรือขู่เร็วเดินเร็วเร็ว

ถอดของของเราไปแบกให้บ้างคือตัว
เขาเองก็แบกเยอะอยู่แล้วเพราะเต็นต์อะไรเขาก็เป็นคนแบกให้อะไรอย่างนี้
พอเราไม่ไหวเขาก็แบบเอาไปแบกให้เพิ่มอะไรอย่างนี้

กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่เป็นผู้หญิงพลังบวกแต่จริงๆในเรื่องนี้
เขาแบบนำเสนอหลากหลายแง่มุมนะ แอล จี บี ที